ข่าวต่อไปนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันไม่ใช่แค่ หลวงพ่อที่เราจะนำเสนอข่าวเท่านั้นสุภาพสตรีอย่างน้องปุ้ยก็ควร ระวัง ยิ่งถ้าใส่กระโปรงแล้วซ้อนมอเตอร์ไซค์ เข้าใจใช่ไหมว่าพี่ จะอธิบาย เรื่องอะไร นะครับ ไม่ว่ากระโปรงหรือจีวรนะครับ มาถ้ามันพันเข้าไปในซี่ล้อรถจักรยานยนต์ แล้วเนี่ค่ะ ครับโอ้โฮ เข้าใจเลย ค่ะ เข้าใจ เออ ค่ะ ยนะฮะ มันเกิดความเสียหายแน่ หลวงพ่อท่านนี้นะครับคือวันนี้ คือได้ขอบิณฑบาตเยอะ นะครับก็เลยเรียกพี่วินมารับปรากฏ โอ้โฮ ครับอืม
ว่าจีวรเข้าไปพันล้อฮะ ท่านบาดเจ็บเลยนะฮะคือกระชากหงายท้องเลยครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับบนถนนสุขาประชาสรรค์ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในที่เกิดเหตุนะครับพบพระสันติพิกุลทองท่านอายุหกสิบหกปีนะครับเป็นพระลูกวัด วัดโพบางอ้อยนะฮะหัวแตกเป็นแผลชะกันเลือดไหลนองพื้นเลยนอกจากนี้ในที่เกิดเหตุยังพบรถจักรยานยนต์รับจ้างจอดอยู่ริมถนน
จีวรนะครับเข้าไปพันอยู่กับโซ่ของรถจักรยานยนต์ด้วยทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดอุบัติเหตุนะครับพบว่ายังมีเศษจีวรฉีกขาดตกอยู่แถวนั้นด้วยบริเวณดังกล่าวนี่แหละก็ไปพูดคุยกับนายธนงศักดิ์โพขีอายุสี่สิบสองปีคนนี้เขาเป็นอาสาสมัครของศูนย์วิทยุชาลีกรุงเทพที่เข้าไป

ทางลมมันพัดจีวรปลิวเข้าไปติดล้อนะครับ ถูกกระชากหงายหลัง ตกจากรถหัวกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บครับหลวงพ่อบอกว่าก็ไม่ได้โกรธไม่ได้ถือโทษคนขี่วินนะเพราะว่าหลวงพ่อเองนะที่ประมาทรีบร้อนกลับวัดไม่ได้ระวังนะครับก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรครับ